สำหรับปีหน้าเนี่ยนะคะการทำงานต่างๆนะคิดว่าเราคงจะต้องไม่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท
เพราะเราไม่สามารถที่จะเดาได้เลยว่าโอเคตอนนี้คิดว่าวัคซีนน่าจะมา
นะคะก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น แต่ขณะเดียวแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ เรียกว่าต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะดีขึ้น
นะคะเพราะมีการเลือกตั้งที่ชัดเจนขึ้นนโยบายต่างๆก็ดีขึ้น
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอีก เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมาได้อย่างปุบปับตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการวางแผนระยะสั้นระยะยาวนะคะมีการตรวจทานมีการเช็ค
ในสิ่งที่วางไว้ตลอดเวลาเนี่ยเราก็มีการปรับตัว
ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเราต้องคิดและต้องแบบกล้าที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
แล้วก็ต้องไม่กลัวที่จะเสียหน้านะคะโดยทีมเนี่ยเราทำกัน
เพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราปรับตัวได้เร็ว
แล้วก็เพื่อจะรองรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คิดว่าเราน่าจะไปได้ดีค่ะ

คือยังไงก็ตามเนี่ยคะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมของการช่วยเหลือกัน
ถ้าไม่ว่าเราจะเป็นบริษัทใหญ่บริษัทเล็ก
เราก็น่าที่จะมีการช่วยเหลือกันนะครับประคับประคองกันไป
เพื่อให้ประเทศเราเนี่ยสามารถอยู่รอดได้
เพราะทุกครั้งที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรา
ไม่ว่าจะภัยพิบัติหรืออะไรก็ตาม
หรือว่าจะเป็นอย่างคราวที่แล้วที่เป็นโควิดก็ตามเนี่ยเรา

แค่ขอให้รู้นะคะว่าตรงไหนต้องการความช่วยเหลือเราก็จะ
ช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของสิ่งแวดล้อม
ก็หวังว่าคนไทยเราก็จะร่วมมือร่วมใจ
ช่วยให้ประเทศของเราเนี่ยฝ่าฟันวิกฤตต่างๆไว้ได้ค่ะ